พูดถึงเรื่องของซีเกมกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ
เพราะว่ามันก็ยังมีกระแสอยู่กับผลงานของทัพนักกีฬาไทย
หลายคนบอกว่าเราเตรียมทีมไม่ดีหรือเปล่า

เรียนให้ทราบตรงว่าสู้ยากนะครับถ้าเป็นกีฬาซีเกม
อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเราก็ยังเป็นรองทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนาม ใช่ครับ
ที่น่าสนใจคือการแพ้เวียดนามทั้งในตารางเหรียญรวมนะ
แล้วก็การแพ้ในกีฬาหลัก
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเองก็มีการพัฒนาในหลายชนิดกีฬาขึ้นมามากพอสมควร
โดยเฉพาะอย่างฟุตบอลตอนนี้เวียดนามก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายสองเหรียญทอง

ใช่โดยที่ทีมชาติไทยก็ไม่ได้เหรียญทองในกีฬาฟุตบอลเลย
ครับ คืออันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แต่ละสมาคมก็คงจะต้องไปทำการบ้านแล้วก็ มองนะครับมองผลงานจากครั้งนี้ว่า
ถ้าเป็นกีฬาสถิติเนี่ยตัวเลขที่ซ้อมมาทำได้ตามเป้าหมายไหม
เพราะว่ากีฬาสถิติเนี่ยคือมันต้องอยู่ในระหว่างนี้แหละ
ถ้าไม่ดีกว่าเป้าหมายหนึ่งมันก็อาจจะตกลงมาจากเป้าหมายหน่อยหนึ่ง
มีเครื่องความกดดันเข้ามาแต่ว่ากีฬาที่เคยดีอย่างเช่นกีฬาพวกตัดสินทางสายตาเนี่ย
หลายชนิดอย่างเทคอนโดภาพขึ้นมาพอดีอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าของเรา ดีดีต่อเนื่อง
อันนี้คือเจอเจ้าภาพก็เจ้าภาพเถอะ
ไม่สนนะครับคือถ้าเราพัฒนาไปถึงแบบนี้ได้เนี่ย
อย่างมวยสากลเองเราก็ทำให้เห็นว่าประกาศไว้ตามเป้าหมายก็ทำได้
แล้วทำให้เรามีลุ้นเนี่ยเรายังถือว่าทำได้ดีอยู่
แต่อาจจะเป็นกีฬาพวกแบบอย่างวิ่งอย่างนี้เราเรายังแพ้เวียดนาม
เวียดนามเองหรือไทยเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในระดับท็อปได้อยู่ดี
มาพูดถึงที่คุณวิรวิทย์บอกก็เลยมาแยก
เนี่ย แล้วก็มาดูโอลิมปิกครั้งล่าสุดอันนี้เราแยกคือเราลองดู ดูจากโอลิมปิก สองพัน
ที่ญี่ปุ่นปีหน้านะ ใช่ครับ
รายการ สามร้อยสามสิบเก้า เหรียญทองที่ชิงชัยกันนะครับ

ไม่จัดไม่มีตัวแล้วก็ไม่จัดการแข่งขันหนึ่งร้อยสี่รายการ
เราก็ยังมีกีฬาที่อยู่ในโอลิมปิกแต่เจ้าภาพไม่จัด
ก็อย่างเช่นระบำใต้น้ำเรือแคนูสลาลมพวกจักรยานประเภทลู่
แล้วก็ขี่ม้าพวกนี้อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของงบประมาณ
แล้วก็เจ้าภาพเองก็อาจจะไม่ได้มีลุ้นก็เลยตัดสินใจไม่จัดเลย
แล้วก็อย่างแฮนด์บอลเนี่ยก็จัดแค่แฮนด์บอลชายหาดซึ่งไม่ได้มีในโอลิมปิกแต่
แต่ว่าในแฮนดบอลในร่มเนี่ยมีในโอลิมปิกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คือบางทีเจ้าภาพเขาจะเน้นแบบนี้รวมไปถึงฮอกกี้ที่เจ้าภาพจัดเนี้ย

อันนี้คือหนึ่งโจทย์ที่เราต้องคุยว่าถ้าเขาไม่จัดเนี่ยอย่าไปโทษว่าเขาไม่จัด
เราต้องรวมกันมาสหพันธ์ด้านนอกแต่ละชิ้นกีฬาเนี่ย
มาจัดในช่วงคาบเกี่ยวกับซีเกม

ใช่ครับ อันนี้ถ้านับเฉพาะกีฬาที่มีในโอลิมปิก
อย่างเช่นยกน้ำหนักในรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิง

แต่ว่าถือเป็นยกน้ำหนักอันนี้ยังนับอยู่

ฟิลิปปินส์เขายังอยู่อันดับหนึ่งส่วนเวียดนามอยู่อันดับสองนะครับเจ็ดสิบเหรียญทองส่วนไทยก็จะเหลือหกสิบสี่
แต่ถ้าแยกเอาเฉพาะอีเวนท์ที่มีในโอลิมปิกจริงๆนะครับตัดพวกแบบยกน้ำหนักรุ่นเล็ก สี่สิบ ห้า อะไรเงี้ย ซอย ออกไป นะครับ อ่า คือซอยตามรุ่นที่มีจริงเลยครับ
เวียดนามเป็นอันดับหนึ่งครับ อันดับหนึ่งของเวียดนามที่ได้มาจากกีฬาอย่างเช่นวิ่งอย่างเงี้ยเขาได้เยอะมาก
ว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหงียนทีอันเวียน ราชินีเงือกสะของเขาเนี่ยก็ทำผลงานได้ดี ครับ
มันทำให้เหรียญทองเขาขึ้นมาเยอะในขณะที่ไทยเนี่ยจะไปได้จากกระจายในหลายๆชนิดกีฬามากกว่า
ขณะที่เวียดนามเนี่ยได้เขาได้เป็นกลุ่มๆอย่างเช่นมวยปั้มเนี่ยเขาได้สิบสองเหรียญทองเลย นะครับ ครับ
แต่ของไทยเราจะแยกเป็นกลุ่มมวยห้ามวยสี่
คือตรงนี้เราก็ต้องมาลุ้นดูกันต่อ
คือถ้าจะวิเคราะห์ให้ให้ลึกลงไปอีกนะครับคือ

ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการจะพัฒนากีฬาในอาเซียนนะ

เขาก็รู้ว่าการใช้นักกีฬาโอสัญชาติมันก็เป็นทางรัฐที่ดี
ส่วนตัวของไทยเองเนี่ยวิธีการจะหนียังไง
ผมว่าการเก็บตัวต่างประเทศต้องมีงบประมาณเพิ่มเติม
เพราะว่าเวียดนามเองเขาไปเก็บตัวล่าสุด
เขาไปเก็บตัวที่สหรัฐอเมริกาก็มีไปจีนก็มีนะครับ